จะพาไปรู้จักกับนักสู้สาวคนนี้ครับริกาอิชิเกะนักสู้สาวที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับจะขึ้นสังเวียนใหญ่รายการนี้เป็นครั้งแรกครับ ริกาอิชิเกะนักสู้สาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ
ก่อนที่ไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายทอดสดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ริกะเปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับ
กับการขึ้นสังเวียนอย่างเป็นทางการครั้งแรกซึ่งเดิมทีนั้นเธอเพียงแค่อยากออกกำลังกายด้วยกีฬาศิลปะการต่อสู้นะครับ
ก่อนที่จะค้นพบตัวเองว่ากีฬาชนิดนี้คือมนต์เสน่ห์ที่เธอนั้นหลงไหลครับ
ก็คือการเล่นศิลปะการต่อสู้มากกว่า
ก็เลยคิดว่า ถามว่ามันเป็นอุปสรรคไหมเป็นเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกคนก็จะคิดว่าอย่างนี้จะชกมวยได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีคนแบบพูดว่าดูถูกก็ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่ามันทำได้ค่ะเหมือนกันทุกคน
จะหน้าตาแบบไหนจะ เป็นเป็นยังไงอ้วนผอมอะไรก็สามารถทำได้เหมือนกันหมด